พระนครศรีอยุธยากันหน่อยนะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีผู้ชายคนนึงคลุ้มคลั่ง
ถืออาวุธอะไรไม่รู้แหละแต่มันยาว
แล้วพันผ้าสีขาวไว้เขาก็กังวลว่ากลัวจะเป็นปืนยาว
แล้วก็พาภรรยาเนี่ยเดินลัดเลาะไปตามทุ่งนา

กิโลเมตรกับอีกห้าชั่วโมงกว่า
กว่าจะควบคุมตัวชายคนนี้ได้ค่ะ
นี่ค่ะเหตุระทึกกลางวันแสกเลยนะคะ

ตำรวจสพนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
เขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีผู้ชายคนนึง
ลักษณะคลุ้มคลั่งแล้วก็พกอาวุธไม่รู้ว่าคืออะไร
แต่เหมือนปืนยาวไปข่มขู่พี่ชายตัวเองที่กระท่อมกลางนาค่ะ

แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านปิดล้อมพื้นที่
ในจุดเกิดเหตุเนี่ยเจอในมอสวัยยี่สิบแปดปีกับภรรยาชาวกัมพูชา

มือของในมอสเนี่ยถืออาวุธแน่แล้วล่ะ

แต่มันลักษณะยาวแล้วก็ถูกพันด้วยผ้าสีขาวค่ะ
ตำรวจก็เลยต้องใช้ความระมัดระวังมากในการพูดคุยเจรจานะคะ

คือถ้าบทจะยิงขึ้นมามันต้องมีความสูญเสีย

เนี่ยแล้วเขาก็พาภรรยาเดินลัดล้อไปตามทุ่งนาค่ะ
ตำรวจเจรจาแล้วเจรจาอีก
พาภรรยาเดินไปเรื่อยระยะทางเนี่ยสี่กิโลเมตรได้
จนจากหมู่สองไปถึงหมู่ห้าในตำบลคลองสแก่ค่ะ
ตำรวจก็พยายามกระจายกำลังปิดล้อมทุกมุม
กดดันให้ทั้งคู่อยู่ในวงแคบ
อย่ามาเข้าใกล้นะผมไม่ได้ทำร้ายใคร

อย่ามายุ่งเดี๋ยวผมจะเดินกลับบ้านเอง
ซึ่งตอนที่เจรจาเนี่ยในมอสก็ทำท่าเหมือนจะเอาอาวุธออกมาจากผ้าที่พันไว้
ตำรวจเนี่ยเห็นไหมชี้หน้าเลยอะตำรวจเลยต้องถอยออกมาก่อน
เพื่อลดความตึงเครียดอดีตผู้ใหญ่บ้านก็ให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
ว่าในมอสเนี่ยก็เคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
พฤติกรรมก็มีทำลายข่าวของทำร้ายคนในครอบครัวบ้าง
เคยเข้าโครงการบำบัดยาเสพติดแล้วแต่ไม่เลิกเสพสักทีค่ะ
มอสกับภรรยาก็เดินลัดล่ออยู่ในทุ่งนาประมาณห้าชั่วโมงได้นะคะ
แล้วเข้าไปในหมู่บ้านอ้างบอกจะกลับบ้าน
ตำรวจก็เลยไปรอสกัดอยู่ที่ถนนสายเบาะโพงนครหลวง
แต่ก็ยังไม่บุ่มบามที่จะเข้าชาร์จจนกระทั่งในมอสและภรรยาเนี่ย
เดินเข้าไปในร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าซึ่งเป็นบ้านของญาติตัวเอง
ตำรวจก็เลยตัดสินใจเจรจาอีกรอบไม่ได้นะ
คุยอีกรอบก็คุยไม่รู้เรื่องนะคะสุดท้ายต้องใช้ไม้ตายค่ะคิง

เรียกแม่ของนายมอสมาช่วยเกลี้ยกล่อม
ตอนแม่มาคุยถึงได้รู้สาเหตุนะว่ามอสเป็นแบบนี้เพราะอะไร

น้อยใจพี่ชายเพราะว่าพี่ชายชอบด่าเขา
บอกวันไม่ทำอะไรเลยนะเอาแต่นอนอะ
แถมยังไล่ภรรยาเขาออกจากบ้านก็เลยน้อยใจค่ะ
แม่ก็เลยเออเอานะมอสนี่คุณแม่ใส่เสื้อสีชมพูนะ
แม่พยายามเกลี้ยกล่อมลูกชาย ก็ยังไม่เป็นผลนะคิง
สุดท้ายของสุดท้ายไม้ตายสุดท้ายที่ตำรวจทุกคนเลือกที่จะใช้คือ

ไม้งามค่ะ สุดท้ายไม้งามก็ต้องออกโรงนะคะ
ตำรวจใช้ไม้งามและโล่กำบังเนี่ยกระชับพื้นที่
นายมอสถึงได้ยอมจำนวนแล้วก็สามารถเข้าควบคุมตัวได้โดยไม่มีเหตุบานปลายร้ายแรงอะไร

นี่ค่ะหลังจากที่ตำรวจคุมตัวมอสได้ก็พาไปที่โรงพักษพนครหลวงนะคะ
สรุปแล้วไอ้อาวุธที่ห่อผ้าสีขาวที่เราสงสัยกันว่าตกลงมันเป็นปืนยาวหรือมันเป็นอะไรอะ
มันคือมีดดาบสามุไรค่ะ

แล้วพอพามอสไปตรวจสารเสพติดคุณว่า ปัสสาวะสีอะไร

มีสารเสพติดในปัสสาวะจริงนะคะ
คุณกั้งพัชรวรินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้มาตอนห้าโมงแปดนาที
มอสเนี่ยกำลังเดินข้ามถนนไปกับภรรยาไปร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าของป้าแตงกวาซึ่งเป็นญาตินะคะ

ในมือจะเห็นเลยว่ามีอาวุธก็คือเจ้ามีดดับสมุไรที่พันผ้าสีขาวไว้ตลอด
ไปชั่วโมงนึงตำรวจถึงได้เข้าไปชาร์จแล้วก็พาตัวมอสออกมา
ชาวบ้านไทยมุงก็มายืนมุงดูกันเยอะเลยนะคะ
ทีมข่าวไปสำรวจจุดที่มอสเข้าไปจนกระทั่งตำรวจช้าตัว
ปรากฏว่าตรงร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าของป้าแตงกวาป้าของมอสเนี่ยวันนี้ปิดนะคะ

ชาวบ้านบอกโอ้โห ตกใจมากเลยคุณนักข่าว
คือมอสเนี่ยเพิ่งจะมาที่ร้านแต่ก็ไม่มีที่ท่าเหมือนคนคลั่งยาหรืออะไรเลยนะ
แล้วก็ไม่ได้ดูก้าวร้าวด้วยก็ดูปกติดี
พี่ก็ไม่รู้อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าแต่เห็นเขาบอกว่ามันติดอย่างเงี้ย
ติดยาแต่พี่ก็ไม่เคยเห็นที่ว่าแบบมันเมาอะไรอย่างเงี้ยนะมันเมายาอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเห็น
ส่วนมากเขามาหมาพี่จะเห่าเออหมาพี่จะเห่าตลอดเลย
แล้วแล้วหมาเนี่ยมันมันเลือกเห่านะมันเลือกคนเห่านะเพราะว่าถ้าเป็นคนที่ติดยงติดยาอะไรเงี้ยมันจะ

วันนี้เราได้เจอกับครอบครัวของมอสด้วยนะคะแต่ว่าเขาก็ไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ค่ะ
บอกว่าขอให้ข้อมูลกับตำรวจอย่างเดียวก็แล้วกันส่วนที่สพนครหลวงค่ะ
เราเจอกับแฟนสาวของมอสนะคะเธอบอกว่ามอสก็ไม่อยากให้เธอไปไหน
แล้วตัวเธอเองก็เป็นห่วงมอสด้วยกลัวว่ามอสจะคิดสั้นนะคะ
เธอบอกคุณกั้งบอกว่าคบหากับมอสมาก็ระยะหนึ่งแล้วคือเรียกได้ว่าอยู่กินกันแบบผัวเมียเลยอะค่ะ
แต่เมื่อวานเนี่ยพี่ชายมอสที่เป็นทหารเนี่ยพอกลับมาถึงบ้านปุ๊บก็เอาแต่ดุด่ามอส
อสก็เลยน้อยใจด้วยโมโหด้วยทุบเครื่องซักผ้า
พอทุบเครื่องซักผ้าเสร็จพี่ชายไล่ออกจากบ้านเลยทีนี้ค่ะ
มอสก็เลยพาเธอเดินลัดล้อไปตามทุ่งนา
ส่วนที่พกมีดดาบไปด้วยเนี่ยคือไม่ได้ตั้งใจจะไปทำร้ายใครนะ
คือพกติดตัวเอาไว้ป้องกันตัวเฉยกลัวว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัย
บอกว่าระหว่างที่เดินลัดล้อไปตามทุ่งนากว่าสี่กิโลเมตรเนี่ย
มอสคิดสั้นจะฆ่าตัวตายด้วยนะคะที่กระท่อมในทุ่งนา
เธอเองก็งงเหมือนกันว่าทำไมครอบครัวของมอสเนี่ยถึงได้แจ้งจับเขาอะค่ะ
พี่น้องเขาไม่รักเขาแล้วอะ ดูดิเขาทำ แจ้งความจับเขา
น้องมอสพยายามจะผูกคอตายด้วย ยังไง จ้า
มันเสียใจมันเสียใจทำไมพี่ชายมันต้องมาแจ้งให้ตำรวจมาจับมัน

นั่นแหละ ห้าม ตอนนั้นพี่ก็ห้ามไว้ ห้องน้ำ
ทุ่งนาชื่อมันอยู่นั่นเลยหนูก็ตัด ดีแล้วหนูผูกมีดเล็กอะ
หนูเอาไปปอกมะม่วงกินไง
ในทางคดีความนะคะตำรวจก็แจ้งสองข้อหากับมอส
ไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็ข้อหาเสพยาเสพติดนะคะ